ธรรมดาเราเห็นโจรที่ไปงัดตู้บริจาคเงินของวัด

เข้าวัดไปแล้วก็อาศัยทีเผลอ
แต่คราวนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับ
เข้าวัดไปแล้วก็ไปงัดตู้บริจาค
เอาเงินไปได้ไม่กี่ร้อยหรอก
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดนะฮะ
ดูสิครับนี่ชาวต่างชาตินะ
คนร้ายเป็นชาวต่างชาติทำทีทำท่าว่าเป็นนักท่องเที่ยว
ก็มาเที่ยววัดมาไหว้พระ
มาที่วัดหม้อคำตวงตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
จากการสอบถามสามเณรภูมิรัฐโพธิ
ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
มีชายชาวต่างชาติทำทีเป็นนักท่องเที่ยว
ไหว้พระทำบุญภายในพระวิหาร
จากนั้นอาศัยตอนที่ไม่มีคน

ภายในตู้บริจาคมีเงินอยู่ประมาณ สี่พัน บาท
แต่คนร้ายน่าจะได้ไปประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
เพราะขณะที่คนร้ายกำลังงัดแงะอยู่นั้น
มีชาวบ้านขึ้นมาภายในพระวิหารพอดีนะครับ
หลังเกิดเหตุพระครูประพัฒน์สุดกิจ
เจ้าอาวาสวัดหม้อคำตวง
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ